รถเมย์ปะทะมินิบัสเดือดขนาดไหนเนี่ยเดือดกลางแดดเมื่อวานนี้ครับ ร้อนแรงฮะ

เดือดทั้งสองฝ่าย เดือดทั้งสองฝ่ายมินิบัสคือคำว่า
มินิบัสไม่ใช่นะฮะเป็นรถร่วมฮะ
เพราะคันใหญ่โตเหมือนรถเมย์ทุกประการเลย
พนักงานขับรถฝั่งรถเมย์นะเป็นผู้หญิงชื่อว่าคุณไอซ์
ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยมาทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งคนขับและทั้งกระเป๋า
แต่ก่อนจะจากลากันไปคือคงลาไม่ดี
ก่อนจะจากลากันไปเนี่ยฝั่งคนขับฝั่งรถบัสสีเขียวน่ะสีชมพูคันนั้นน่ะ
โชว์มีดไว้หลังด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ร้อนแรงเหลือเกินฮะ
แล้วรู้แล้วว่าคนนั้นนี่คือใครชื่อว่านายโอฮะ
นายโอตอนนี้เนี่ยอู่หนึ่งสองสองให้ออกจากงานไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะโอเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกอารมณ์ร้อนแบบนี้เป็นประจำ
และที่สำคัญลงจากรถตัวเองและขวางสามเลนกลางถนน
ลงมาจะเอาเรื่องกับรถเมย์สายเก้าสิบหกเดือดขนาดนี้
แล้วพี่พกมีดด้วยฮะพกมีดลงมาด้วยตอนนี้เนี่ยให้ออกจากงานไปแล้ว
และหนักไปกว่านั้นคือมีคนตรวจสอบว่าโอไม่มีใบขับขี่สาธารณะ
อ้าวแล้วมาขับได้ไงตั้งแต่ตอนแรก พ่อคุณเออใช่
คือทางอู่ก็ตอบแบบเนียนนิ่มว่าอ๋อเขาบอกตอนที่เขาสมัครเนี่ย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาใบมาให้ภายหลังก็ยังไม่ให้สักที
กระทั่งทำมาหากินมานานพอสมควรแล้วก็ยังไม่ได้เอามาให้ก็ลืมกันไป
ถ้าเป็นแบบนี้ขนส่งทางบกฮะนอกจากจะต้องเอาผิดคนที่ลงมาหาเรื่องกันแล้วเนี่ย
ทางเจ้าของอู่เองก็อาจจะต้องมีความผิดในเรื่องของการปล่อยประละเลยให้พนักงาน
ที่ไม่มีใบขับขี่สาธารณะออกมาทำมาหากินแบบนี้ไม่ได้
เช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์เดือดกลางแดดจริงกลางเมือง
คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะชาวเน็ตบอกว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้
จริง เพราะคุณคือรถโดยสารสาธารณะใช่ไหมคะ ใช่ครับ
รถโดยสารสาธารณะแปลว่าอะไรแปลว่าประชาชนไปฝากชีวิตไว้กับคุณ
แล้วคุณมาทำแบบนี้ประชาชนจะฝากชีวิตไว้ที่ใคร